มนุษย์ดูหนังพอดแคสต์ รายการคุยหนังเป็นกันเอง
ที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกของภาพยนตร์
สวัสดีครับ

เราก็กลับมาพบกันอีกแล้ว

มนุษย์ดู อี พี สอ ดูหนัง
เป็นไรอะ

เหอะ ร้อน

ดีนะไม่เมื่อกี้ไม่พูดว่ารายการสถานีผีดุ โอเค

เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับผมและพี่เฟรมนะครับ

พูดเรื่องหนังกับพูดเรื่องมนุษย์ที่อยู่ในหนัง ถูก

เปล่าวะไม่ใช่ แต่เมื่อกี้เหมือนไม่ใช่มนุษย์ไง เราเป็นมนุษย์ป่าวะ เราเป็นมนุษย์
คือถ้าเกิดคนถ้าเกิดคนที่ดูภาพด้วยเนาะ

เกือบจะขาดขาดอากาศหายใจตาย
สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็เปิดภาพดูนะครับเอาละครับได้

รู้ไหมว่าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเป็นวันอะไร
แหน่ ฮาโลวีนไง

เก่งมาก

แรก ๆ ว่าทุกคนมีความกลัวแล้วเราสองคนกลัวอะไรกัน
แต่คนอย่างพี่เฟรมเขามีเรื่องที่เขากลัวด้วยเหรอวะ

เรากลัวไอ้นี้พวกแบบรายการผี

นับไปประมาณแบบ ยี่สิบกว่าปี
โอเคโอเคได้ได้ กูยังไม่เกิด

รายการยุคนั้นก็คืออะไรชมรมขนหัวลุก

หรือแม้แต่รายการเฉียดรู้จักรายการเฉียดปะ

ให้คนมาเล่าเรื่องแบบเจอผีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น

เฉียดคือเล่าเรื่องประสบการณ์เฉียดตายของคน

แล้วก็ให้คนที่รอดชีวิตน่ะมาเล่าว่าณตอนนั้นน่ะ
เขาเฉียดตายยังไงเขาผ่าน มาได้ยังไงอ๋อ
แล้วมันก็จะมีละคร จำลองเหตุการณ์ เดี๋ยว อ๋อ

ซึ่งตอนเด็กถ้าใครในยุคนั้นดูมันน่ากลัวมากเว้ย มัน
นั้นเนาะ ว่าไป เออ มี อุปกรณ์พิเศษแบบฉากเฉิก เลือดปลอมอะไร
แล้วก็มีรายการที่เอาเอ่อเรื่องของครูเหมเวชกรอะ

เพราะละครที่เอามาก็คือจะอิงมาจากภาพครูเหมใช่ไหม เออ
แล้วภาพครูเหียมก็จะเป็นภาพแบบชนบทภาพแบบไทยๆอะ
แต่มันจะมี detail ของความแบบน่ากลัวอยู่ในนั้น

หนังสือการ์ตูนผีหรือหนังสือนิยายผีเล่มเล็กๆปะเก่าๆปะ
มันจะดูมีแบบสุนทรียะแบบภาพวาดเหมือนภาพวาดแบบยุโรปอะ
แล้วมันทำให้เรากลัวเลยเหรอคือคือพอดูภาพวาดแล้วมันแบบ
น่า กลัวนะเว้ยอย่างสมัยก่อนน่ะเวลาอะอย่างสมมติคนที่ต่างจังหวัดดูอย่างเงี้ย ไปคิดปะเอ

แบบแห่ๆ เออ แต่เป็น ผีแบบ อ่าโอ เคโอ เค
เฮ้ยอันนี้มันคนนี้มันแปลกจังเลยอะอยู่ในภาพเนี้ย

เออ มีรอยยิ้มหรือมีสีหน้าหรือมีท่าทางบางอย่างที่แบบ
ไม่ปกติอะ ใช้เงาอยู่ในเงาอยู่ในแสงที่มันผิด
คือเป็นความน่ากลัวที่ไม่ได้แบบเห็นปุ๊บแล้วกลัวเลย ธรรมดา

ไม่ใช่กระสือไม่ใช่กระสือแบบแพร่ออกมามีไส้

เออมันให้ความรู้สึกกลัวโดยที่แบบ บอกไม่ถูกอะไรอย่างนั้นปะ อืม
หรือว่าภาพวาดครูเหมละครที่ทำจากงานครูเหม

แต่นอกนั้นคือเป็นการจินตนาการของพวกกูล้วนๆ ถูกไหม เออ

ว่าแบบ เชี่ยน่า กลัวแล้วแบบพอหันไปมองที่แบบว่าต้นไม้ที่อยู่ข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยผิดที่ เราแล้วแหละ
แล้วแบบอ้าวนี่ภาพครูเหมนี่แบบต้นไม้มันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย

มันเลยกลัวทำให้กลัวเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่จำได้ตอนเด็ก
อ่า I see I see แหม อะ

ใช่คือเด็กๆอะเป็นคนที่แบบไม่ชอบอยู่บ้านใหญ่
แล้วจะบอกแม่ว่าขอห้องนอนเล็ก ๆแคบ แคบ

ใช่แล้วจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เตียงตัวเองอะไม่ว่าง
ต้องไม่มีที่ว่างให้สำหรับอีกคนหนึ่งนอนได้

อ่อนค่าหนังสือตุ๊กตามาแปะหมดเลยเพื่อที่แบบ

ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นอยู่ก็จะมีหมอนข้างมาแปะมี
นู่นนี่มีวะมีแบบตุ๊กตาหมีวางบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ขนาดเท่าเด็กๆละ อย่างนี้แปลว่าห่มผ้าก็คือห้าม ห่มผ้าก็คือต้องเอาผ้าห่ม
แปะเท้าไว้ ห่อไว้ ก็คือจะ ไม่ให้เท้าหลุดออกมาจากผ้าห่มเพราะว่ากลัวมีคนมาจับ โอเคเฮ้ย
แล้วคือเดี๋ยวนี้หนักขึ้นกว่าเก่าคือ

เพราะตอนเตียงสูงปุ๊บอะขามันจะมี

ก็เลยจะนอนติดพื้นฟูกติดพื้น แย่ปะ ไม่

ไม่แย่เราว่าเราว่าจริงๆเป็นอันเป็นสิ่งที่ทุกคนมีความรู้สึกร่วม ใช่ใช่ใช่ใช่

มันเริ่มจากพื้นที่กว้างแล้วมันก็ค่อย ๆ แบบเออ

เหมือนนะ เหมือนกูตอนเด็กนี่แหละ

ใช่ก็คือหลังจากที่ดูรายการพวกนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมตอนนอนก็จะมีความแบบ จะมีใครมา
ความกลัวที่แบบเราอาจจะโตมากับเห็นภาพหนังผีอะไร
เสธ ไม่ได้เลยครับทุกคน สมัยก่อน เหมือนก็คือเราสองคนเป็นอย่างนั้นถูกไหม
จริงกลัวคือกลัวไม่รู้กลัวทำไมไม่รู้

คนคนละอย่างกลัวผีกลัวรายการกลัวที่กว้างอะไรใช่ไหมอืม
แต่เรามีความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วว่าความกลัวของคนมันมีพื้นฐานใกล้ใกล้เคียงกันเว้ย
ใช่สุดท้ายมันก็จะแบบ shape มาได้แบบ ไม่กี่เรื่องเอออยู่
อยู่ไม่กี่เรื่อง เช่นสิ่งลี้ลับอะไรเงี้ย ใช่ปะ

ความว่างเปล่าความที่แบบเราไม่รู้ว่าจะมีอะไร
เออหรือแบบความตาย
ความกลัว ในเชิงจิตวิญญาณ ของมนุษย์ เออความกลัวในเชิงเออว่า
แบบเฮ้ย ถ้าเกิดโดนฆ่าหรือแบบมีคนตาย
เราจะยังไงวะแบบรู้สึกแบบ ตายแล้ว
มันเป็นสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย อะไรเงี้ยเป็นยังไงตายแล้วไปไหน
เป็นสิ่งที่เรายังไม่ ยังไม่ยังไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ย ตก นรกหรือเปล่าใช่

แต่ว่าในหนังก็คือพูดเรื่องเหล่านี้แหละ
ใช่ ถูกไหมเพราะมันเป็นเรื่องเล่าของมนุษย์เนาะ
เหมือนเรื่องเล่าครูเหมเรื่องเล่าในสิ่งต่างๆที่เราดูกันมาตอนเด็กจนถึงตอนนี้อะไรเงี้ย

มันก็คือหนังของอัลเฟรดฮิชคอก

คือจริงๆหนังของฮิชคอกอะไม่ใช่หนังผีเว้ย

คนดีคนไม่ดีตำรวจผู้ร้าย
น่าสนใจนะ พอเขาไม่ได้นำเสนอแบบว่าผีแบบ jump scare แห่ฮือ ฮาฮือ ฮาฮา แบบ แบบอะผีอะกูรู้แล้วว่าผี แต่ ของอัลเฟรดจะไม่มี ของฮิผู้หญิง ผู้ชาย ใช่ jump scare คือแบบ พามเงี้ยแบบเออเตรียมมา หลอก อะตรงเดี๋ยวเ ดี๋ยวกระโดดมาแน่นอนอะไรเงี้ย

เขาพูดเรื่องคน พูดเรื่องคนพูดเรื่องความตาย จะเป็นคน อื

คือเป็นหนังที่เขาบอกว่าเป็นหนังที่หนึ่งในหนังที่ดีที่สุด

การของโลกเนาะ ใช่ ใช่ จริงเหรอ คือเป็น master ใช่ไหม
ก็เป็น master เป็นอีก เรื่องที่ master ว้าว

เพราะว่าฮิตช์ค็อกจะเล่นกับความกลัวของคนดู

ถ้าใครแบบเคยดูหนังฮิชคอกจะเห็นเลย
ว่าเขาถนัดกับกับเรื่องแบบการเล่าเรื่องด้วยภาพมากเลย ใช่

และ ยิ่งคนที่เป็นคนที่กลัวความสูงแบบเครื่องเล่นแล้วใช่

ก็จะกลัวไปตามหนัง ใช่

อ้าว ไม่เหมือนอย่างที่คิดไว้

เอออ้าวเฮ้ยอย่างเงี้ย เออ อ้าวเฮ้ยยังไงเนี่ย

สิ่งที่เราเคยคิดว่าเราคาดเดาได้

อ้าวพอมาท่านี้แล้วเราไม่รู้อีกแล้ว

แล้วเขาเล่นทำแบบนี้หลายเรื่องมาก อืม

ตัวเขาเองเว้ยเขากลัวตำรวจ จริงเหรอ?

กลัวไข่ไข่ไข่แดงอะ

นี่เรื่องจริงอาจจะดูเหมือนตลกไว้ถูกไหมอ่า

ออซึ่งแปลกนะแล้วเขาก็มาทำหนังเกี่ยวกับเรื่องความกลั
เพราะว่าเขาเข้าใจไงว่าคนที่กลัวเป็นยังไงเว้ย

พื่อทำให้คนกลัวแบบเขาได้ เอออย่างอย่างในหนังก็จะเห็นว่าเขาบางที แล้วความกลัวของเขาก็แปลกด้วยนะ
เขาเล่าเรื่องตำรวจที่ตามไล่ล่าผู้ร้ายอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยคือความกลัวของเขาแล้วเขาเอามาเล่าเป็นหนังเว้ย อยากเห็นเขาทำหนังความกลัวเกี่ยวกับไข่แดง น่า ดูมาก อันนี้เป็น fact ที่ อ่านแล้วก็

คนเราก็จะมีกลัวอะไรได้อีกหลาย หลายแบบ ใช่แปลกๆ จริงๆฮิตช์คอกก็เลยกลายมาเป็นเหมือนต้นทานของคนทำหนังฮอลลีวูดที่แบบทำเรื่องเกี่ยวกับฆาตกรรม ผี เขย่าวขวัญความน่ากลัวทั้งหลายเนี่ย เออแปลกๆเนาะ อื ม
คนก็มักจะดำเนินรอยตามฮิชคอก
แล้วก็เอามาแบบปรับเปลี่ยนเป็นของตัวเอง

เราดูหนังของฮิชคอกแล้วเรารู้สึกแบบกลัวว่ะ

ยุคที่เราได้เริ่มได้ดูหนังมากมาย
ก็จะเห็นว่าผีมันจะมีความซับซ้อนกว่านั้น

เรารู้สึกว่ารับมรดกฮิชคอกมามากๆ คือ Nope ของจอร์แดนพีลเนาะอืม
ซึ่งถึงแม้ว่าหน้าหนังจะเป็นหนังที่เหมือนเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวยานอว
เป็นแบบว่าท้องฟ้า มีความไซไฟ ท้องฟ้า จำลอง

แต่ว่าจริงๆมัน ก็คือหนังเขย่าขวัญนี่แหละ สี่

เพราะว่าก็ต้องบอกว่าจอร์แดนพีลเขาทำหนังแบบสยองขวัญเขย่าวขวัญ มาเยอะมาก ใช่ ใช่

อยากรู้ว่าพี่เฟรมกลัวไหม
มันเรียกว่ากลัวไหมนะก็คงเรียกว่ากลัว

ไม่รู้ว่ากำลังเจอกับอะไรอยู่ อืม
ดังนั้นตัวละครก็คาดเดาไม่ได้ แล้วคนดูก็คาดเดาไม่ไ

แต่มันไอ้ตัวนั้นมันเริ่มสร้างสิ่งที่น่ากลัวขึ้นมาเรื่อย

เย็นๆ พ่นเลือดออกมา

เราก็เลยต้องเหมือนเป็นตัวละครไปด้วย อืม
ยิ่งยิ่งเล่าไปเลยกับได้เหรอวะเอาอีกเหรอเอาจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง
ซึ่งนี่แหละมันทำให้คนรู้สึกว่าเนี่ย
จอร์แดนพิลสามารถแบบรับมรดกทางทางการเล่าเรื่องให้คนกลัวมาจากฮิตช์ค็อก ได้ดี อืม
อะไรเงี้ยเพราะว่าหนังหนังหนังทุกวันนี้ส่วนใหญ่บางทีมันจะโกงคนดูเว้ย ด้วยการแบบอะโหมเพลงโหม ซาว ซาวหนึ่ง เออ เออ jump scare อะ ตัดตัดให้แบบแห่ๆอะไรเงี้ย อืม ซาวละซาวต้องมาแล้วแบบ ปึ้งอะไรอย่างเงี้ย แม่งมาแล้วตอน คัดอะ เออแบบ บางทีอาจจะเป็นแค่ซีนแบบจุดไม้ขีดไฟ
แต่คือถ้าสังเกตดีๆ หนังจอร์แดนพีลหลายเรื่องนอกจากเรื่องนี้นะ อืม

มันจะเหมือนแบบให้คนกลัวกลัวจากลึกๆข้างใน
อะ โกง อะ เออไม่เออไม่ต้องไม่ ต้องบังคับคนอะ กลัวโดยไม่ต้อง force อะเออ ไม่ต้องบังคับ กันอะเออ

แต่อันเดียวแบบ ดูแล้วรู้สึกแบบไม่เข้าใจ
แล้วกลัวแล้วพยายามทำความเข้าใจแต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะไรเงี้ย
จะบอกว่าเคนอะไปนั่งดูคนเดียว

จริงๆแล้วตอนแรกอะมันจะมีคนมานั่งดู
เพราะเคนเคนอะตอนซื้อตั๋วเห็นแล้วว่ามีคนนั่งอยู่แถวหน้าเคนอะสองแถวสองคน
พอตอนเข้าไปจริงอะ ไม่มีคนมาเว้ย

เพราะคนบอกว่ามันไม่มีผีก็ไม่มีผีจริงๆเว้ย
แต่กลัวมากพี่เพราะมันจะมีซีนหนึ่งที่แบบ
พูดได้วะเป็นซีนที่แบบ

ไม่ spoil หรอกมันเป็นซีนที่แบบมีเด็กออกมา

เชี่ยมันน่ากลัวมากพี่แล้วแค่นั่งอยู่คนเดียวแล้วมันก็แบบ
ดึมๆอยู่ในแบบว่าคอกม้า

แต่ก็ไม่มี ผีนะครับ แล้วเราก็พยายามเพ่งเราก็พยายาม

นี่คืออะไรอะนี่คือสัตว์หรือคนหรือ อะไรอะไรแล้วทำไม เออแล้ว

แล้วเนี่ยที่พูดไปน่ะก็ไม่รู้ว่า spoil ไปหรือยัง ใช่

เออ เนี่ยนี่นี่คือความนบความนบที่ทำให้คนดูกลัวในยุคแบบนี้นะ

ยุคที่เต็มไปด้วยหนังที่แม่ง บังคับพยายามบังคับให้คนดูกลัว ยุคแบบนี้
ยุคนี้หนัง มันหลากหลายมาก ขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นเยอะๆ ใหญ่
แต่ก็รู้สึกว่าเออนบนบมันมีความน่าสนใจที่แบบว่า
เขานำเสนอสิ่งที่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่ทำอะ

แล้วเรารู้สึกว่าเขาเขาชอบเล่าแบบนี้
ถ้าเป็นคนอื่นคงเล่าแบบยิ่งใหญ่กว่านี้
ใช่ เล่าแบบจริงๆ

เจอ ใช่ไหม เออ เออ หรือไม่ ได้แบบยิ่งใหญ่แบบพยายามบังคับ
ให้แบบ เอ้าเธอกลัวสิจ้าอะไรอย่างเงี้ย อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าหนังในยุคหลังๆอะมันมีแบบนี้เยอะขึ้นเว้ย ใช่
อันนี้ไม่ต้องพูดแบบเฉพาะแค่หนังผีหรือหนังเขย่าขวัญนะ
หนังดราม่าอย่างเงี้ย หนัง thriller หนังหรือหนังแนวอื่นๆอะ อืม

คือความกลัวบางทีอะพอพูดว่ากลัวอย่างเงี้ยคนอาจจะนึกว่าแบบผีเรื่องผีอะดี เรื่องแบบฆ่ากันตายอะดีอะไรเงี้ยแต่มันมีมากกว่านั้นไง อะ บางทีหนังดราม่าก็ทำให้เรากลัวได้เหมือนกัน ใช่เช่นแบบว่าเออผัวเมียฉากผัวเมีย
เรื่องผีก็ดี
เรากลัวได้เหมือนกัน กลัวว่าเขาจะไม่รัก กลัวยังไง ถ้าเกิดใครอยากเอามุกนี้ไปใช้ก็เชิญครับ

หรือว่าแบบสิ่งที่ทำให้เรารู้สึก ขยะแขยหรือ
สิ่งที่เราตั้งคำถามแล้วเราหาคำตอบให้มันไม่ได้

สิ่งเหล่านี้มันทำให้เรากลัวเช่นผีเงี้ย

คนดูมันเลยจะรู้สึกไปด้วยเว้ย

หนังพวกเนี้ยแม้แต่หนังผีเองนะ

สมัยที่เรายัง ทำช่องกันเอง อ่า

มันอาจจะพูดเรื่องเปรียบเปรยเรื่องสังคมการเมืองอยู่ก็ได้ไง บางทีหนังผีมันก็อาจจะมี message หรืออะไรบางอย่าง
มากกว่าเรื่อง ผี เออ ผีตัวนี้อาจจะหมายถึงทัศนคติบางอย่าง ทางสังคมการเมือง หรืออาจจะเหตุการณ์นี้ในหนังผี อาจจะเปรียบเปรยได้กับความขัดแย้ง อืม ใช่
มพันธ์ หรือผีหรือสัตว์ประหลาดหรือความกลัวในนั้นน่ะในหนังอะ มันอาจจะกำลัง พยายามบอกเราว่า อืม

พูดเรื่องว่าเฮ้ยมนุษย์นะมันมีด้านมืดอยู่
ไม่ว่าเป็นตัวเอกตัวประกอบเงี้ย

ตัวละครหลักมันคือผู้หญิงที่ขโมยเงิน

แบบเฮ้ยหนีให้ได้สิทั้งทั้งที่จริงๆอะกำลัง

ด้วยความที่เอ้าตัวเอกของกูก็เป็นคนไม่ดีคือหนัง

และนี่คือความเจ๋งที่แบบว่ามันขัดกับทุกอย่างที่เราเชื่อมาว่าแบบ

ของฮิชคอกอะ คนดูไม่สามารถคาดเดาได้เว้ย
ว่าต่อไปนางจะทำอะไร หรือจะไม่ทำอะไร
เป็นพระเอกก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนดี
เป็นนางเอกก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนดีเหมือนกัน
หรือเป็นคนร้ายก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ด้านที่ไม่ดีอะไร
ไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวร้ายแบบแบนแต่แต่
ก็จะมีเหตุผลของนางว่าทำไมถึงร้ายทำไมถึงฆ่าคนอะไรแบบ นี้ อือฮึ

ที่เป็นแบบลัทธิ มีความเป็นซาซาตาน

จากแค่แบบในเรื่องของแบบแค่เด็ก

คือรู้แหละว่ามันน่ากลัวโปสเตอร์ มันบอกแล้วว่าหนังเรื่องนี้น่ากลัวแต่เราไม่รู้ว่าเออ

รื่อง Midsommar ใช่ไหม ที่เขาบอกว่ามันจะมีแบบ detail ของฉาก สมมติว่า background เป็นสวน ใน พุ่มไม้จะเป็นหน้า มีตา โผล่มาแบบไม่ได้ ตั้งใจ มันมีอยู่ใน YouTube ครับเออ Midsommar อย่างเงี้ย หน้าคนแทรกอยู่ ใช่ ก็จะมีหน้า เออ ซึ่งจริงๆอะอันเนี้ยไป search แล้วจะเจอ มันมีอยู่ใน YouTube แล้วเราไปดูแล้วยิ่งแบบ เฮ้ย จริงวะเนี่ยเออ หลอน ไง หลอนปะ แล้ว ตอนดูไม่รู้

แต่ภาพพวกนั้นมักจะเป็นมุกก็คือไอ้วงกลม สีแดงอะไม่มีไม่มี
แล้วแม่ง จะอยู่ในที่อื่น ใช่ปะ ก็ คืออยู่เอออยู่ที่อื่น ใช่

แล้วจริงๆมันกำลังวิพากษ์วิจารณ์สังคมอยู่

ว่าแบบการที่คนมารวมกันก่อให้เกิดอะไรทำไมถึงเป็นความขัดแย้งเช่นนี้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรบ้างมีความแบบ ความลับ เอย ใดเอยเออหรือ หรือ คน
หรือคนจะชั่วใส่กันได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ย

หรือไม่มี actual ผีเลยอย่างที่บอกไป
นี่ไงถึงกลับไปที่ พูดว่าแบบสุดท้ายแล้วเราจะย้อนกลับมามองตัวเองว่า อืม
เฮ้ยหรือจริงๆแล้วสิ่งที่น่ากลัวกว่าลัทธิหรือผีหรืออะไรทั้งหลายอะ

มนุษย์เราเองก็ได้ ไงตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ย ต้อง

ว่าแบบเออกูชั่วแบบนั้นปะวะ

เนาะว่าแบบเฮ้ยหรือจริงๆแล้วบางทีเราก็อาจจะเคยแบบ
เคยเป็นคนชั่ววะ หรือจริงแล้วเราก็อาจเออ
หรือต่อไปเราอาจจะเป็นคนชั่วก็ไม่รู้
พูดอย่างนี้แปลว่าอะไรวะ ถูกไหมอัน

สิ่งที่ชัดที่สุดคือหนังซีรีส์เกาหลี

มีหลายเรื่องเลยเว้ยที่พูดเรื่องความเป็นมนุษย์ที่น่ากลัว

Big Mouth เนี่ย Big Mouth ปากใหญ่
เออ Big Big Mouth แต่ว่าในเรื่องฆาตกรมันจะเป็น Big Mouse

คือชื่อเรื่องอะ Big Mouth ปากใหญ่คือ ชื่อของ พระเอก ปาก ใหญ่อ๋

ที่เป็นทนายเป็นแบบในแวดวงทนาย อือฮึ
บิ๊กเมาส์ในเรื่องเป็นชื่ออาชญากรที่ไม่มีไม่ไม่รู้ตัวตนว่าคือใครกันแน่

เป็นไม่เชิง killer แต่เหมือนเป็นแบบอาชญากรตัวเป้งของสังคมของโลกอะไรเงี้ย
ถ้าใครขวางทางตายใครทำอะไรยังไงคือไอ้นี่ก็จะไปจัดการอะไรเงี้ยอืม
ด้วยความที่แบบ Big Mouth อะมันเป็นตัวละครที่ไม่มีหน้าเว้ยนึกออกไหม
ในเรื่องระหว่างที่ดูอะคนดูก็จะสงสัยว่าตกลงใครคือบิ๊กเมาส์
เขามีเล่าเรื่องเหมือนแบบเป็นชายชุดดำในคนนั้น เป็นอย่างนั้นปะเป็
ตัวดำๆอะเป็นอย่างนั้นปะใช่ ปะ ไม่เ ออจะ
มีเออมันจะมีจะมีเหมือนแบบใส่ hood ใส่เออใส่ hood อย่างมึงเลยเนี่ยแล้วก็แบบว่า เออแล้วก็
แบบเฮ้ยอยู่ในเงาเงามืดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็จะทายไปเรื่อยๆว่าแบบ
นางเอกพระเอก พ่อนะใครกันแน่หรืออีนี่ไอ้นั่นอยู่ในคุก อืมใคร กันแน่
คือมันก็จะเกี่ยวพันกับตำรวจนักโทษ
ก่อน ก็จะต้องมีเสียดสีบ้างแหละเนาะ
ใช่ก็คือก็พูดเรื่องสังคมการเมือง นั่นแหละ แวดวง สถาบัน นู่นนี่ นี่อะ
เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันทำให้กลัวจริงๆอะคือคนไม่รู้เว้ยว่าใครใครคือตัวละครตัวนี้
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่ตัวละครแต่ละตัวทำอะ
มันจึงทำให้คนดูไม่แน่ใจว่ากูควรจะอยู่ข้างไหนกันแน่

ใช่ควรจะ เชื่อใครหรือ หรืออีนี่มันจะไปทำอะไรอีกคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ ใครดีกันนะ เออ
มันเกิดความคำถามแบบนี้ตลอดเวลาที่ดู เออ

ก็เหนื่อยแต่มันสนุกไง คน ชอบดูอะไรแบบนี้ก็เหนื่อยแต่ก็ สนุก
อันเนี้ยมันจะพูดเรื่องฆาตกรที่แบบเปิดหน้าแล้ว

ใช่ดา เมอร์ซึ่งเป็น ฆาตกรในยุคแบบ แปดสิบ เก้า ซึ่งเป็น ฆาตกร

เพราะว่าดาเมอร์มันจะเล่าว่า

แต่เราไม่รู้ว่าในใจเขาอะ คิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่
แล้วจะทำอะไรได้บ้างในแต่ละฉากที่มันออกมา

เออแล้วอันนี้มันจะขุดลึกไปเรื่อยๆว่าอ๋อ
ตอนที่ทำแบบนั้นคนคนคนนี้คิดอะไร

สรุปแล้วก็คือจากที่เราคุยคุยกันมาเนี่ย

จริงๆแล้วมันมีความน่ากลัวอยู่หลากหลายประเภทมาก

ทั้งหนังทั้งซีรีส์ใดๆ
จริงอะความน่ากลัวไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องผีเนาะ

ดราม่าก็น่ากลัวได้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้
ว่าทุกเรื่องแหละทุกเรื่องมันมันเป็นความกลัวได้
แล้วก็ในหนังทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นหนังผีไม่ผีอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะมีอะไรแทรกซ้อนมาอยู่ข้างในนั้นเสมอ

หนังผีเองก็ไม่ได้มีเรื่องที่จะพูดแค่ว่าเรื่องผี

หนังพวกอย่างเงี้ยที่ทำให้เรากลัว

มันไม่ใช่ความกลัวที่แบบผีความตายอะไรอย่างนี้อีกแล้วอะ
แต่มันเป็นความกลัวที่มีความซับซ้อนของมิติต่างๆ

ต้องบอกว่าเออมนุษย์ก็พัฒนาขึ้นเนาะ เออ
ความกลัวมันก็ก็พัฒนาตามไปด้วย ใช่ใช่
ดังนั้นนะการทำความเข้าใจสิ่งนี้ก็อาจจะยากสักหน่อย
ยากกว่าเดิม ยากกว่าเมื่อก่อน
ดังนั้นการดูหนังดูอะไรพวกเนี้ย มันก็อาจจะช่วยเราเว้ย
ช่วยให้เราได้เห็นว่ามนุษย์มันก็อืมมีความรู้ซึ้งมากขึ้นด้วยนะ เออ
เห็นว่าฆาตกรคนหนึ่งกว่าที่จะมาเป็นฆาตกรได้ มันไม่ใช่อยู่ๆเกิดมาแล้วชั่วเลยอะไร
มันไม่ใช่แค่แบบว่าเอ้ยผัวมีมีเมียใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็ไล่ เออ
แต่มันเกิดจากหลาย ๆ อย่างที่ทับถมทำให้เขากลายเป็นแบบนี้
กลายเป็นสิ่งสิ่งนี้คิดแบบนี้ทำแบบนี้ ตัดสินใจอย่างนี้อะไรเงี้ย ใช่ต่างๆนานา
หรือคนที่ดีๆเห็นว่าแบบออกสื่อออกอะไรแล้วแบบ
มันก็อาจจะมีความที่ไม่ดี ความน่ากลัว ซ่อนอยู่ ความน่ากลัวซ่อนอยู่
หนังพวกนี้มันเลยพยายามบอกเราว่าเฮ้ยทุกวันนี้โลกมันซับซ้อนขึ้นเยอะมาก
เราอย่าตัดสินอะไรจากแบบสิ่งที่เห็น เช่นแบบโอ้เป็นหนังผีโอ้ก็หนังผีตุ้งแช่ตุ้งแช่

ถูกต้องเหมือนรายการเลยนะเปิดหัวมาแต่งตัวกันเหมือนผี
แต่ไม่ได้พูดเรื่องผีนี่พูดถึงเรื่องความกลัว แน่เอ อ
ดังนั้นไปดูกันเนอะหนังพวกนี้เพื่อต้อนรับวันฮาโลวีนหรือไม่ต้อนรับก็ได้
เพราะจริงๆหนังพวกนี้มันมีให้ดูตลอด หนังเอยซีรีส์เอย อืม
แล้วก็อย่าลืมดูรายการมนุษย์ดูหนัง ฟังด้วยฟังด้วย ทั้งดูและฟังเอกฟังด้วย

ถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็จะมี YouTube Facebook ไทยรัฐออนไลน์ แล้วก็ไทยรัฐพลัสครับผม อะ
สำหรับคนที่อาจจะอยากได้ยินเสียงแล้วก็เบื่อหน้าพวกเรา นะครับ
ใช่ ก็ไปฟังกันเฉยๆก็ได้ไม่เป็นไร

อยู่นี่เฮ้ยไหนๆก็ซื้อมาแล้ว

ใส่อย่างนี้แล้วกัน สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อน ใช่
แล้วก็พบกับรายการมนุษย์ดูหนังได้ในเทปถัดไปนะครับ

ใครเป็นคนคิดวะเนี่ย